นานนานทีจะมาเดินตลาดก็มาวันฝนตกพอดีเฉอะแฉะหมดเลยอ้าวอ้าว
เออแต่ก็ดูสิมีปลา มีของสดเยอะทุเรียนก็มีผักสดก็มีดีมากเลย
ช้อปปิ้งยามเช้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับสู่รู้ก่อนร้อนหนาวยามเช้านะคะ
เช้าแบบนี้หลายคนอาจจะไปจับจ่ายซื้อของไปเดินตลาดกันแต่ว่าเมื่อคืนฝนตกทั้งคืน
เช้านี้ก็ยังมีบางพื้นที่ที่ฝนตกกันอยู่อย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าตั้งแต่วันที่สิบสองถึงสิบหกพฤษภาคมนี้
ฝนจะเทลงมากระหน่ำทิ้งท้ายช่วงฤดูร้อนเพราะฉะนั้นตรวจสอบสภาพอากาศจากข้อมูลแผนที่ดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
จะยังคงสังเกตเห็นกลุ่มเมฆที่ก่อกลุ่มกันหนาแน่นปกคลุมหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลย
ตั้งแต่ตอนบนนะคะรวมมาถึงตอนกลางแล้วก็พาดผ่านลงไปภาคใต้ทั้งแถบเลย
ปัจจัยหลักก็มาจากเรื่องของกระแสลมนี่แหละนะคะ
กระแสลมที่พัดมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้พัดขึ้นมาสู่ส่วนกลางของประเทศ
ลมตะวันออกเฉียงใต้ก็พัดขึ้นมานะคะรวมตัวกันแล้วเนี่ยก็ทำให้พื้นที่ต่างทั่วไทยเกิดฝนฟ้าขนองนะคะ
นอกจากนั้นแล้วนะคะยังมีเรื่องของมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ปกคลุมลงมาจากทางตอนบน
ทำให้ตอนนี้นะคะกลุ่มฝนนั้นกระจายอยู่ทั่วพื้นที่ของประเทศไทย
เรียกว่าฝนตกทั่วถึงกันนะคะแต่ว่าอาจจะตกหนักบ้างตกเบาบ้างก็ว่ากันไปแต่ละพื้นที่
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะคะว่าพื้นที่อุณหภูมิความร้อนเนี่ยไม่ค่อยสูงเป็นตัวเลขยี่สิบปลายเท่านั้น
นานนานทีจะเห็นตัวเลขแบบนี้ให้ฉ่ำใจเพราะฉะนั้นตรวจสอบอุณหภูมิความร้อนรายภาคกันหน่อยนะคะ
ภาพรวมภาคเหนืออากาศร้อนนะคะฝนฟ้าขนองมากถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เฝ้าระวังกันนะคะในแถบภาคเหนือตอนบนแล้วก็ตอนกลางด้วยนะคะ
ส่วนภาคอีสานมีฝนฟ้าขนองมากถึงร้อยละเจ็ดสิบเช่นกันก็เกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ทั้งแถบตอนบนตอนกลางตอนล่าง
ส่วนภาคกลางฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละหกสิบของพื้นที่มีตกหนักบางแห่งเฝ้าระวังกันด้วยนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกก็ไม่น้อยหน้าฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าขนองน้อยหน่อยร้อยละสี่สิบค่ะแต่ว่าคลื่นก็สูง หนึ่งถึงสอง เมตรด้วย
ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละหกสิบของพื้นที่โดยเฉพาะระระนองพังงาและภูเก็ต
ส่วนกรุงเทพมหานครปริมาณฝนนั้นมากถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสามถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ
ตรวจสอบสภาพอากาศกันแบบนี้ก็ออกไปทำงานได้อย่างสบายใจ
ดิฉันขออนุญาตไปซื้อของกันต่อก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาตรวจสอบสภาพกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ